บัญชาเมฆนักมวยไทยขวัญใจมหาชน
เข้าพิธีอุปสมบทเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
สมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวบัญชาเมฆ
ยอดนักมวยไทยชื่อดังเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดบางแวกเขตภาษีเจริญกรุงเทพ
เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยมีครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนร่วมอาชีพนักมวย และนักวอลเลย์บอลจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตมาร่วมงาน
บัวขาวซึ่งได้รับฉายาว่าพระธีระวิริโยนะครับกล่าวว่าจะอุปสมบทเป็นเวลา เก้า วัน
ซึ่งเรื่องนี้เขาคิดไว้นานแล้วเพราะอยากให้จิตใจสงบรวมถึงต้องการทำเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย
เชื่อว่าคนไทยทุกคนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน อยากให้คนไทยทำความดีตอบแทนพระองค์ครับ